คุณผู้ชมมาดูคดีที่ต้องบอกว่าฟังแล้วฟังรายละเอียดแล้วเนี่ย
ตกใจสะเทือนขวัญด้วยแล้วก็โหดเยี่ยมอมหิตจริงนะคะ
สำหรับกรณีที่มีแม่บ้านคนหนึ่งเนี่ยถูกฆาตกรรมแล้วก็นำศพยัดใส่ถังน้ำนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ว่าล่าสุดนี้ทางด้านของตำรวจนะคะชุดคลี่คลายคดีกองกำกับการห้า
กองบังคับการปราบปรามเขาแกะรอยผู้ต้องหาแล้วก็บุกเข้าจับตัวได้
จังหวะที่ผู้ต้องหากำลังจะขับรถหนีออกไปจากบ้านพัก

กองกำกับการห้ากองบังคับการปราบปรามก็จู่โจมเข้าจับตัวนายจักริดจาริกานนท์
ผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมขณะที่กำลังจะขับรถหลบหนีออกจากบ้านพัก
ย่านคลองหกจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
สำหรับคดีนี้เนี่ยตำรวจกองปราบเขาเริ่มแกะรอยมาจากคดีที่มีคนไปพบศพนางสาวสุภาพเดชไทย
ฆาตกรรมในสภาพเปลือยกาย
ก่อนที่คนร้ายจะห่อศพด้วยผ้า
เอาไว้ด้วยสายไฟแล้วก็ยัดใส่ถังน้ำพลาสติก
เอาไปทิ้งย่านกลางดงริมถนนปากช่องนครราชศรีมา
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า ตุลาคม สอง

สืบทราบมาว่านางสาวสุภาพเนี่ย
สมัครทำงานที่บริษัทจัดหาแม่บ้านแห่งหนึ่งในย่านรามอินทรา
แล้วก็ถูกส่งไปทำงานที่บ้านของนายจักริดคนนี้

ตำรวจเขาก็แกะรอยไปแล้วก็รวบรวมหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาค่ะ
จากการสอบปากคำนายจักริดก็ให้การรับสารภาพนะคะ
บอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
แต่อ้างว่าตัวเองเป็นโรคไบโพล่าหรือว่าโรคสองบุคลิก

ซึ่งวันเกิดเหตุก็ไปมีปากเสียงกันกับนางสาวสุภาพ

ลงมือทำร้ายนางสาวสุภาพโดยไม่รู้สึกตัว
แล้วก็ไม่ได้เจตนาจะทำให้ถึงแก่ชีวิตค่ะ สติมีไหมมีครับ
ด้วยอารมณ์โกรธผมที่บางทีมันอาจ จะมากกว่า สติ อาจจะมากกว่าสติครับท่าน แต่ละครั้ง ขี้ โมโหไอ้ นี่เป็นคนอารมณ์ร้าย
ชีวิตครับพี่ แล้วตอนนั้นวางแผนไหม ไม่มีครับ

แล้วครับ ยา ยาที่จิตแพทย์สั่งครับ

งั้นทั้งวัน ไม่พูดไม่จา

โรงพยาบาลสินแพทย์ หมอบอกว่าเป็นอะไรครับ ไบโพล่าครับ
ไม่เคยเล่นยาครับสารเสพติดไม่เคยข้องเกี่ยว ดีแล้วลูกผู้ชายผิดก็กล้ารับผิด ตอนที่เอาศพไปทิ้งอะครับวางแผนไปซื้ออะไร
ผมขอให้การกับพนักงานสอบสวนครับ

พบว่าตลอดระยะเวลาที่นางสาวสุภาพเข้ามาทำงานที่บ้านของนายจักริดเนี่ย
ถูกนายจักริดทารุณกรรมทำร้ายร่างกายจนทั้งซี่โครงหัก
ศีรษะแตกแถมยังไม่จ่ายค่าจ้างหลายครั้ง
รวมถึงยังข่มขู่ด้วยนะคะว่าถ้าไปแจ้งความหรือว่าหลบหนี
จะตามไปฆ่าลูกสาวของนางสาวสุภาพค่ะ
คนอารมณ์ร้ายก็เป็นเจ้าพ่ออยู่ที่นั่น
ก็ชักปืนตบตีเขาประจำ
ยามหมู่บ้านเนี่ยก็จะเล่าพฤติการให้ฟังว่าทุกคนกลัวหมดบอกเป็นตำรวจ
ก็ข่มขู่เข้าไปเรื่อยยิงปืนขึ้นฟ้าประจำ
พฤติการก็คือเป็นคนอารมณ์ร้ายนะครับ
แล้วก็หากินโดยวิธี
เอาเอาเด็ก มาเลี้ยงไว้
แล้วก็ทำร้ายใบประกันชีวิต
โดยพลตำรวจเอกหานพลนิตวิบูลย์ที่ปรึกษาสัญญาบัตรสิบ

นายจักริดเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้ายชอบยิงปืนขึ้นฟ้า
และที่สำคัญยังมีวิธีหากินด้วยกัน
นำนายนนทวัฒน์หรือว่าเบ้นจิรเพ็ญศิลป์วัย สิบเจ็ด ปี

จากนั้นทำประกันสุขภาพทำประกันชีวิตไป สิบสอง บริษัท

วงเงินประกันอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาท ทำร้ายเบนซ์อย่างอำมหิต
จนตาบอด คือวิธีการทำร้ายของเขานี่มีถูกทารุณเยอะมากนะคะ มีการจับถอนฟันสด ตบตีจนกระดูกหักหลายแห่ง
รวมถึงยังมีการค่อยถอนฟันทีละซี่ทีละซี่
เพื่อที่จะเอาไปเรียกร้องเงินประกัน
ก็ได้ไปถึงกว่า สิบเจ็ด ล้านบาท
จากนี้ยังมีการเอาน้ำกรดราดเพื่อให้ตาบอดด้วยค่ะ

ก่อนที่จะถูกฆาตกรรมก็โดนทำร้ายร่างกายเหมือนกันนะคะ
โดยตำรวจบอกว่ามีการถูกถอนฟันสด

แล้วก็ค่อยนำศพเนี่ยยัดลงไปในถังค่ะ
ตอนนี้ทางด้านของบริษัทประกันหลายบริษัท
ก็ได้ฟ้องร้องข้อหาช่อกงประกันภัยกับนายจักริดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
และปิดบังซ่อนเร้นอำพรางและทำลายศพ
พร้อมถึงจะส่งตัวนายจักริดให้กับตำรวจภูทรกลางดง
จังหวัดนครราชศรีมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ